วันนี้ตำรวจจากโรงพักเมืองฉะเชิงเซาค่ะ
ลงพื้นที่ไปดูรถของผู้หญิงคันหนึ่ง
คือรถของเธอเนี่ยถูกก้อนหินเนี่ย
ใช้ก้อนหินกรีดรอบคันเลยนะ
ไม่วายค่ะด้านหน้ากระโปรงเขียนว่าเมียน้อยด้วย
เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้ผู้หญิงคนนี้บอกว่ารู้ตัวแล้วนะคะ
ว่าคนก่อเหตุเป็นใคร
เขาบอกว่าเขาเคยมีปัญหากันมาก่อนเรื่องของที่จอดรถ
แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นผู้ชายคนนั้นแหละ
เอาล่ะคุณผู้ชมตำรวจภูทรเมืองฉะเชิงเซานะคะ
ซึ่งจอดอยู่บริเวณด้านหน้าแฟลต์ของพนักงานการรถไฟตำบลหน้าเมืองค่ะ
โดยสภาพรถเนี่ยนะคุณผู้ชมแบบนี้เลยถูกก้อนหินเนี่ยกรีดเกือบรอบคัน
โดยเฉพาะฝากระโปรงหน้ารถเขียนข้อความไว้ด้วย

ก่อนที่จะมีคำว่าเมียน้อยมีอักษรภาษาอังกฤษอยู่ข้างหน้าด้วยนะ
อี เนี่ยคุณผู้ชมเมียน้อย
แล้วก็ใกล้กันนะไปพบกับก้อนหินก้อนหนึ่งคาดว่าจะเป็นก้อนหินที่ใช้ก่อเหตุ
ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็มีการตรวจลอยนิ้วมือแฝงต่างเนี่ยนะคะ
ที่สำคัญเข้าไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อใช้อันนี้แหละ
ในการสืบสวนสอบสวนเพื่อหาตัวคนร้าย
เพื่อหาเบาะแสของคนที่เกาะเหตุนะ
ค่ะผู้เสียหายเล่าเพิ่มเติมแบบนี้นะคะ
บอกว่าสาเหตุที่รถของตัวเองถูกกรีดเนี่ย

น่าจะเกิดจากปัญหาเรื่องที่จอดรถกับผู้ชายคนหนึ่ง
พอที่จะรู้ตัวแล้วแหละว่าผู้ชายคนนี้ที่มาก่อเหตุนี่เป็นใคร
เนื่องจากเคยมีเรื่องทะเลาะกับผู้ชายคนนี้
เพราะพักอยู่แฟลต์การรถไฟ
พักอยู่ที่เดียวกันก็คือที่แฟลต์การรถไฟเนี่ยนะคะ
เพราะหลังจากที่ชายต้องสงสัย
เขาซื้อรถใหม่มาแล้วไม่มีที่จอดรถ

ก็เลยเกิดปัญหากระทบกระทั่งกัน
เรื่องที่จอดรถเคยมีปากเสียงกันมาแล้ว
แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมล่ะทะเลาะกัน
ทำไมจะต้องมาเชื่อมโยงด้วยกับคำที่เขียนลงไป
มันเกี่ยวอะไรกันฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ
ที่จอดรถอะเราอะจอดมานานแล้ว
แล้วเขาก็เพิ่งจะซื้อรถแล้วเขาไม่มีที่จอด อ่า ครับ
แล้วทีนี้เขาก็จะมาจอดที่พี่ของอีกคนนึง

มาทีนี้พอเขาน้องเขาไปจอดที่ของพี่คนนั้น
พี่เจ้าของที่ที่เขาเคยจอดประจำเขาก็จะเข้าไม่ได้
เขาไม่ได้เขาก็จะมาจอดข้างหน้ารถเรา
ซึ่งถ้าวันนั้นเหตุที่เราต้องใช้รถเราจะออกไม่ได้เลย
ประมาณอาทิตย์ที่แล้วกลางคืนเขาเมามามีอยู่คืนนึงจำไม่ได้
เขาเมามาแล้วเขาอารวาสว่าที่จอดรถทำไมต้องจอดแบบคำหยาบคือ
ที่ที่แบบคล้ายๆที่มีเขียนเนี่ยนะ
ก็ คือ อ่าแล้วก็บอกว่า ด่าอย่างนั้นป่ะ
กูรู้นะมึงเป็นเมียน้อยนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะผู้เสียหาย
ถึงแม้ว่าเธอจะบอกว่าเธอรู้แล้ว
ว่าคนก่อเหตุผู้ต้องสงสัยเป็นใคร
แต่ตำรวจบอกว่าก็ต้องมีการสอบปากคำผู้เสียหายกัน

พร้อมจะต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานให้ชัดเจนก่อน
จากว่าผู้เสียหายตอนนี้ก็ยังไม่ทราบชื่อ

ต้องรอชุดสืบสวนลงพื้นที่

โดยกรณีนี้แน่นอนนะคะก็คือ
แจ้งข้อหาได้ก็คือทำให้เสียทรัพย์
เบื้องต้นผู้เสียหายได้ขอหลักฐานการแจ้งความ
เพื่อไปขอเคลมประกันภัยเรื่องของการซ่อมรถยนต์ต่อไปด้วยค่ะ